ตอนนี้เธอถูกแขวนอยู่เพราะว่าเธอทำคะแนนได้น้อยที่สุดจากสัปดาห์ที่แล้ว

เพราะผู้ชนะจากสัปดาห์นี้สามารถเลือกเธอ

พร้อมแล้วนะครับที่จะคอมเมนต์สาวงามทั้ง สิบสาม คน
ย้ำนะครับว่าคุณสามารถคอมเมนต์แครอทได้

ปกติพี่จะเน้นการที่จะต้องเป็นนางงามมากตลอดเวลา
แต่บังเอิญว่าวันนี้เป็นเรื่องของสิ่งมีชีวิต
เป็นเรื่องของน้องหมาที่พี่รักมากอยู่แล้ว

พี่ไม่รู้ว่าเธอดึงคอเขาหรืออะไร

นี่พี่เขียนเลยว่าหมาติดคอ

สิ่งมีชีวิตอยู่ในมือเราเราต้องรับผิดชอบด้วย

โชคดีอะค่ะโชคดีที่หมาก็ยอมเดิน

โชคดีอะก็ก็เลยทำให้แบบ smooth

ตื่นเต้นหรือแบบตอนนั้นมันกังวลไปหมดแล้วค่ะ

ต้องมีความให้อกเห็นใจมาอะไรอย่างเงี้ย

ลูกมานี่นะเราไปเดินกันนะอะไรอย่างเงี้ย
คือพยายามแบบลุ้นหมาของตัวเองอยู่ตลอดเวลา

มันกลายเป็นไม่ได้เกิดความสวยงาม

รู้สึกว่าการเดินดูมั่นใจดีออก

ทั้ง control หมาทั้ง control ตัวเอง

หนูก็ทำดีมากๆแล้ว

ต่อไปเชิญอ้อนแอน
ออนแอนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วทำไว้ดีมากเลยเนาะ

พอมาครั้งนี้เนี่ย
คงไม่ถูกโฉลกกับ

เริ่มจากการเตรียมพร้อม

อยากให้มันคล้องถูกที่ถูกทาง

พันขาหลังเอา มันค่อยๆค่อยๆค่อยๆค่อยๆ เบาๆเบาๆ เอาเอาเอาเอาพันพัน โอ้ยเอาแน่ นี่เราก็ไม่ได้ไปใส่ใจมันมันก็เลยทำให้ทุกอย่างดูมั่วซั่วอยู่ตรงนี้จนกระทั่งแบบ รำคาญ พันอีกข้างนึงเออ คือจะบอก

หรับเธอคือไม่มีสติ ถ้ามีโอกาส

ขอบคุณบูมมากครับ ขอบคุณค่ะ ค่ะ อันนี้บูมก็ยอมรับว่าบูมไม่ได้ห่วงความสวยเลย
คือณตอนนั้นบูมคิดแต่เรื่องที่จะทำให้น้องหมาเดินไปกับบูมยังไงให้ได้

คนหนึ่ง โชคไม่ดีเหมือนกัน น้องหมาก็ไม่ยอมจะเดินเลย
พอดีว่าน้องเนี่ยติดคุณแม่มากเลย พอได้กลิ่นนี้คือจะอ๋อ
ไปหาคุณแม่ใช่ค่ะ ยิ้มแย้มแจ่มใสดีนะดูสดใสดู ธรรม ใช่ใช่

จะบอกว่านะ หนูต้องพยายามแก้ไขสถานการณ์ก่อน
มันคือปัญหาฉับพลันที่เกิดขึ้นมาเราต้องพยายามมันก่อน

คือหนูมองว่าตรงนั้นหนูเสียเวลากับจุดเริ่มต้นนานแล้วไงคะ
ก็เลยอุ้มแล้วพอรอบสองหนูเลยปล่อยคือไม่มีใครไม่อยากให้น้องไม่เดิน
ใช่ ใช่ Show must go on ขอบคุณ

ไปครับน้องโบนัสเชิญครับ

น้องโบนัสนี่ได้หมาตัวใหญ่มาก

แต่เหมือนน้องหมาเขาดูเป็นมืออาชีพมากๆเลย
ใช่ใช่แล้วก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี

คือปกติโบนัสจะดูติดภาพการเป็นนางงาม
และสุดท้ายเนี่ยมีการชูไม้ชูมือมันดูธรรมชาติ
มันดูแบบดูมีเสน่ห์

ซึ่งพิสูจน์ตัวเองออกมาได้อย่างน่าชื่นชมจริงๆกับโชว์วันนี้ด้วยค่ะ

ก็ลูบหัวโทโร่แบบช่วยพี่ด้วยนะ
โทโร่แบบขึ้นเวทีเดินไปกับพี่นะ
ทำให้พี่ผ่านภารกิจแล้วชนะ

ค่ะ
ต้องน่ารักนี่เป็นคนที่โชคดีอีกคนหนึ่ง
ที่ได้หมาตัวสีขาวซึ่ง ดูสง่างามมากเลยอะ
แล้วก็ว่านอนสอนง่ายใช่

รู้ไว้เลยนะคะว่าสำหรับโชว์เมื่อกี้นี้นะ

ก็ได้มาเลี้ยง แล้วไปเดินจูงอยู่ในหมู่บ้าน

แรก หนูนึกว่ามันเป็นปอมๆ หนูเห็นในรูปใช่ไหม

พอหนูมาดูอีกทีเอ้ามันไม่ใช่ปอมปอมนี่หว่า

บาหลีก็โชคดีหมาสวยมากนะ

เดินแล้วดูเป็นผู้นำบาหลีดี
อาจจะโดนดึง บ้างเป็นบางครั้งบางคราวแต่ ก็โอเคเนี่ยมันอยู่ที่หมาเนี่ย ตัวมันใหญ่นะ

คือแบบสามารถที่จะควบคุมหน้าตาสีหน้าท่าทางได้ดี
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณบาลีครับ
หนูว่าดีในระดับ ต้นๆเลย
นี่ไม่อยากจะชมตัวเองเลยหนูว่ามันก็โอเคอะ

หมาที่หนูจูงมาพันธุ์อะไรนะ ลาบราดอร์ค่ะ ลาบราดอร์สีน้ำตาลค่ะ ลาบราดอร์
ตัวใหญ่ น่ารัก นะ แล้วหนู ก็จูงดี
ค่ะ เท่าที่เห็นถ้าสมมติว่าวันนี้
หรือว่านางงามไปเดินกับน้องหมาเนี่ยนะคะ

ขอบคุณค่ะ ดูเป็น ธรรมชาติ ใส่ ใจมาเพราะว่าเขาดูเป็น ธรรมชาติ

แก้ไขสถานการณ์เขารู้ว่าการที่เขาจะทำโชว์ออกมาให้สวย

เออคือตอนแรกอะหนูไม่ได้ตั้งใจที่จะเลือกเขา
แต่คือพอขึ้นมาเดินอะ กลายเป็นว่าเขาแบบ
เขาทำให้หนูแบบทุกอย่างหนูแทบจริงๆหนูต้องขอบคุณกาแฟเลยแหละ
น้องพลอยเชิญครับ
พี่จำได้น้องพลอยจูงหมูขึ้นมา

จริงแล้วมันคือหมาที่เหมือนหมูมาก

มันน่ารักนะมันเล่นกับกล้องแล้วมันก็เล่นกับทุกคนบนเวทีนะ
พี่เขียนอย่างเดียวว่าน้องหมาสร้างเสน่ห์ให้กับเธอ

เพราะว่าเหมือนข้างล่างก็นอนอย่างเดียว
พอตบตูดตบก้นก็นอนอย่างเดียว

แล้วก็จะเดินไหมแต่สุดท้ายเขาก็เดิน
อืม โอเค ทำให้โชว์ดูดี น่า รักออก ใช่ ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ
ด้วยความที่เราก็ไม่ชอบสุนัขด้วย แล้วก็เหมือนต้องอยู่กับมันให้ได้
ก็รู้สึกแบบ เฮ้ยจะทำได้ไหมอะจะจะยังไงต่อไป
ก็รู้สึกกังวลไปหมดทุกอย่าง

น้องออย อะเชิญ กรรมการครับ ไม่ลำบากเลยค่ะ โชคร้า ย ลำบาก ใจไหม อะ ไม่ค่ะเพราะว่าคืออย่างอย่างพันธุ์เนี้ยคือที่บ้านก็เลี้ยงอยู่แล้วก็คือ รู้อยู่แล้วว่าบางพันธุ์มันจะเป็นขี้เล่นแล้วบางพันธุ์ก็จะเป็นแบบ ใช่ค่ะบางทีเดี๋ยวนั่งเดี๋ยวนอนแล้วตอนที่เหมือนว่าทำทำทำความรู้จักกับมันนะคะคือพอออยบอกให้นั่ง มันก็จะเดินพอออยเดินมันก็จะนั่งคือสลับกัน เนาะ ขี้เกียจ อืม อืม แต่ดูแล้วมีความพยายามดีนะและ สดใส อะ คือออยออยคิดว่า มันเหมือนแบบเหมือนเพื่อนที่แบบคอยกวนประสาทเราในแบบในใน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
เราอยู่กับสัตว์พวกนี้มานาน
เราก็ต้องหาวิธีทางที่ทำให้เขาแบบเดิน
หรือสามารถทำแบบร่วมงานกับเราไปจนสำเร็จนะคะ
และน้องเจลลี่เชิญครับ

แต่มีการแบบนั่งขอบคุณ น้องหมาก็ ชอบ

ถ้าทางหนูจะคุยกับหมารู้เรื่องด้วยเนาะ
แต่พี่ชอบหนูมากนะ ที่มีการสื่อสารกับหมา แล้วก็ไม่มา ขอบคุณค่ะค่ะ
คุยแล้วก็ขอบคุณหมาด้วย เห็นเขาหอมห
ตรงนี้ด้วย ขอบคุณด้วยนั่ง คือ พยายาม ใช่ ใช่ใช่ สิ่งสิ่งที่ชอบคือช็อตนั้น เพราะว่ามีความ รู้สึกว่าถ้าสมมติว่าโชว์นี้เป็นของหนูว่าภาพสุดท้ายที่ตากล้องจะได้

ถ้าเป็น โชว์ของน้องหมาอะไรก็ตามเนี่ยภาพนี้จะเป็นภาพขายเลย ค่ะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ หนูว่าความหมายของเขาเนี่ยก็คือว่าหนูเนี่ย enjoy กับเขาหนูให้ความรัก ขอบคุณเชอรี่ครับ
เขาแล้วหนูก็พยายามที่จะให้เขารู้สึกดีอะค่ะ หนูว่ามันคือความพยายามของหนู และสาวงามคนสุดท้ายถึงแม้ว่าคณะกรรมการจะไม่สามารถให้คะแนนกับเธอได้
พาน้องหมามาบนเวทีนี้ น้องแครอทครับคณะกรรมการครับ
ต้องบอกว่าแครอทก็ได้น้องหมาที่ ให้ความร่วมมือดี
ตัวน้อยเดินอยู่ตลอดเวลาแต่ไปภาวะพะวงทำไม
เขาเดินอย่างเงี้ยเธอก็ก้มมองนางตลอดเวลาจนลืมตัวเองแครอท
ต้องห้ามลืมตัวเองสิเขาเดินแล้วเราก็ต้องเดินสวยดูดี
แต่รู้สึกว่าสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสดูธรรมชาติดีนะ
คือถึงแม้จะภาวะพะวงกับน้องหมา แต่ว่าไม่ลืมรอยยิ้ม
คือแบบดูแล้วน่ารักดีอะค่ะ
พี่เนยว่าก็ ก้มหน้าห่วงแต่น้องหมาลืมห่วงตัวเองไป
กลัวเขาแบบสายเดินแล้ว พันกันเองเดี๋ยวกลัวจะไปโดนน้องเขาด้วยค่ะ คือ ด้วยความ คือด้วยความ ห่วงคนอื่น